ต่อกันที่เรื่องของความคืบหน้าคดีของน้องไอแอลนะฮะ
ทารกสิบแปดวันที่เสียชีวิตนะครับ

ทำให้ลูกนั้นสำลักน้ำนมแล้วก็เสียชีวิต
แต่ว่ามันมีประเด็นที่สังคมตั้งคำถาม
ทำไมต้องให้สับปะเลอไปทำการสะกดวิญญาณของน้องไอแอล

ทั้งที่น้องเป็นเด็กทารกอายุเพียงสิบแปดวัน
วิญญาณจะไปเฮียนจะไปทำอะไรใครได้อย่างไร
ทำไมน้องไม่ได้เสียชีวิตด้วยที่อย่างเขาเรียกว่าเป็นการตายโหงอะไรแบบนี้นะ
ก็เลยมีการตั้งคำถามแบบนี้นะครับ
มาดูความคืบหน้ากันก่อนหลังจากที่เมื่อวาน
กู้ภัยเองก็ได้มีการนำร่างของน้องไอแอล
ซึ่งห่อด้วยพลาสติกสีแดงไปมอบให้กับญาติ
โดยนางใสฝอยเหลืองเป็นทวดของน้องไอแอล

ก่อนจะจุดทูปเรียกวิญญาณเรียกน้องไอแอลพร้อมบอกว่า
ถ้าชาติหน้ามีจริงนะให้เหรนเกิดมาเป็นครอบครัวกันอีกนะ
แบบนี้เนี่ยคุณยายก็จุดทูปแล้วก็ให้สัมภาษณ์
นักข่าวก็สัมภาษณ์ไปด้วยอะไรไปด้วยนะฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยญาติได้เชิญนายลิชูชาวนา

มาทำพิธีสะกดวิญญาณน้องไอแอลครับทั้งที่ตู้เสื้อผ้า
ที่แม่นำศพไปซ่อนที่บริเวณหลังห้องน้ำจุดที่พบศพจุดสุดท้าย
ปะเรอเขาพรมน้ำมนต์ใช้ค้อนตอกตะปูสะกดวิญญาณน้องไอแอลด้วยนะฮะ

ก่อนจะนำศพน้องไอแอลไปใส่ในกล่องแล้วก็ไปฝัง
เหมือนเป็นการฝังหลอกที่วัดห้วยติ่ง
ก่อนจะนำขึ้นมาเผาตามพิธีทางศาสนา
อันนี้เป็นตามความเชื่อของชาวบ้านในพื้นที่ทำแบบนี้
แต่สิ่งนี้แหละมันทำให้คนในโซเชียลเอง
บางคนเขาก็ไม่เข้าใจว่าจะสะกดวิญญาณน้องทำไม ค่ะ
ส่วนการดำเนินคดีกับแม่ของน้องไอแอลนั้น
ตำรวจสอบปากคำไปแล้วทั้งพ่อทั้งแม่นานกว่าสิบชั่วโมง
แม่เองก็สารภาพว่าลูกนั้นสำลักนมตาย
ระหว่างที่เลี้ยงลูกเพราะว่ามีการแชทโทรศัพท์อยู่
แล้วก็ไม่ได้ดูแล้วให้ลูกนอนเปย์ป้อนนม
โดยเอาขวดนมยัดใส่ปากไว้แล้วเอาผ้าลองเอาไว้

มือมัวแต่เล่นมือถือไงแล้วก็ผ้าที่มันลอง
คือหนุนก้นขวดนมให้มันสูงแล้วให้น้ำนมมันไหล
ใช่แล้วก็ไม่รู้ว่าให้น้องอยู่อย่างนั้นนานขนาดไหน
แม่ก็จำไม่ได้เพราะเล่นมือถืออยู่จำไม่ได้
พอหันมาลูกไม่หายใจแล้วก็ตกใจนะฮะ
เลยก็นำลูกไปวางไว้ที่ตะแกรงหลังห้องน้ำ
แล้วทำให้ลูกตกลงมาเหมือนเป็นการสร้างสร้างเรื่องว่า
ลูกตกลงมาแล้วก็มีสุนัขเข้าไปทำร้ายลูกจนเสียชีวิต
ด้วยความที่กลัวความผิดมากตัดสินใจ
สุดท้ายเอาลูกไปซ่อนใส่กระเป๋าแล้วก็เอาไปซ่อนอยู่ตู้เสื้อผ้า
แต่ว่ามันมีกลิ่นเน่าเหม็นออกมาก็เลยกลัวความผิดไปใหญ่
ทีนี้ก็เลยเอาไปทิ้งอยู่หลังห้องน้ำสุดท้ายก็มีคนไปเจอนะครับ
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาไปสามข้อหากับแม่ของน้องไอแอล
ก็คือกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นในแก่ความตาย
ซ่อนเร้นอำพลางศพแล้วก็แจ้งความเท็จ
แต่ว่ายังไม่หมดเท่านี้คุณผู้ชมมันไปเจอพิรุษ
เพราะว่าจากการไปพิสูจน์ศพของน้องไอแอลเนี่ยมีสภาพคอหัก
ใบหน้ากระโหลกหน้าผากยุบ
ก็เลยสงสัยว่าไม่น่าจะเป็นแค่เรื่องของการสำลักนมตายหรือเปล่า

แต่แม่อาจจะอุ้มแล้วมือนึงเล่นมือถืออยู่
อีกมือนึงอุ้มลูกทำลูกตกแล้วลูกก็ตายหรือเปล่า

และจะมีการนำศพนี้ไปชนสูตรอีกทีหนึ่ง
เพราะไม่รู้ว่าการให้การของแม่นั้นเป็นไปตามความจริงมากน้อยแค่ไหน
ต้องไปดูค่ะว่าอะไรเกิดก่อนอะไรเกิดหลัง
คือน้องตกก่อนแล้วทำให้เสียชีวิต
หรือว่าตอนที่น้องเป็นศพแล้วแล้วแม่บอกว่าเอาไปวางไว้ที่ตะแกงหลังห้องน้ำแล้วทำให้ตกลงมา
ก็เลยทำให้สภาพศพน้องเป็นแบบนั้น
ต้องไปดูเรื่องเงื่อนเวลาอีกทีนึงว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรด้วยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะประมาณเก้าโมง
ตำรวจภูทรศรีสัชนาลัยก็คุมตัวแม่ของน้องไอแอลเนี่ยค่ะไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสวรรคโลก
แล้วก็คัดค้านการประกันตัวด้วยนะคะ
โดยแม่ของน้องไอแอลเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ต้องหาในคดีแจ้งความเท็จซ่อนเร้นอำพรางศพประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ดูสิคะเมื่อเช้านี้เป็นภาพตอนประมาณสักเก้าโมง แล้วแม่น้องไอแอลเนี่ยนะคือสีหน้าเรียบเฉย ไม่ได้ตอบคำถามสื่อมวลชนอะไร อืม
ใส่แจ็คเก็ตฮูดมาแขนยาวสีดำคลุมศีรษะใส่หน้ากากอนามัยออกมา แล้วก็ขึ้นรถ นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสวรรคโลกเลยนะคะ
ขณะที่นายฉันฝอยเหลืองแล้วก็นายปรีชาเดโชเมง พ่อแล้วก็สามีของนางสาวอิสราพรหรือว่าแม่น้องไอแอลเนี่ยก็มาเฝ้าดูอาการของแม่น้องไอแอลตลอดทั้งคืนเลย คืออยู่หน้าห้องขังเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็ได้พูดคุยกันถึงเรื่องน้องไอแอลเนี่ยผ่านหน้าลูกกรงตลอดเวลาเลยนะ ว่าหลังจากนี้จะทำพิธีทางศาสนายังไง แล้วก็เดินออกมาสามีของนางสาวอิสราพรเนี่ยบอกกับสื่อที่ดักรออยู่ข้างหน้านะก็บอกสั้นๆบอกว่าผมไม่ได้คุยอะไรกับภรรยา แล้วก็สีหน้าครับ เคร่งเครียดอะค่ะปิดประตูรถแบบเนี่ยจังหวะนี้คุณผู้ชม เออ ไม่ให้สัมภาษณ์ ใช่ค่ะ คือก็ไม่ให้สัมภาษณ์อะไร ทั้งสองคน
ก็รออยู่ส่วนพ่อของนางสาวอิสราพรก็บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการเตรียมหลักทรัพย์เพื่อที่จะยื่นประกันตัวในชั้นศาลต่อไปนะคะ